มาดูข่าวนี้กันหน่อยนะคะคนที่รักสุนัขน่าจะเข้าใจหัวอกสองสามีภรรยาคู่นี้ดีนะคะ
เจ้าฟูฟูเนี่ยมันตายด้วยอายุคือสิบสามปีกับสามเดือน
แล้วเจ้าของเนี่ยรักเจ้าฟูฟูมากนะสุดท้ายเนี่ยจัดงานศพให้เหมือนกับแบบจัดงานศพคนค่ะคุณผู้ชม
มีการสวดบังสุกุลมีการตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพสามวันสามคืน
แล้วก็มีการชาปนกิจศพด้วยนะคะ
ฟูฟูมันมีชื่อจริงด้วยนะคุณมันเป็นหมาเพศผู้ถูกไหม
อายุ สิบสาม ปี สาม เดือน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเทียบกับคนเนี่ย

เจ้าของตั้งชื่อว่าเด็กชายชายศสุขเทศค่ะ
เป็นลูกสุนัขพันธ์ผสมชิสุพุดเดิ้ลบางแก้ว
มันตายลงด้วยโรคตับติดเชื้อเมื่อวันที่สองเมษายนที่ผ่านมา
งานศพเจ้าฟูฟูเนี่ยจัดขึ้นที่วัดทุ่งตาน
อยู่ริมถนนเพชรเกษมหมู่ที่แปดตำบลเจดีหักอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
เจ้าของเจ้าฟูฟูเนี่ยชื่อว่านางสาวกัลยาณีแท่นทองอายุห้าสิบเอ็ดปีเธอมีอาชีพเป็นแม่บ้านนะคะ
ส่วนสามีชื่อว่าคุณชัยยันสุขเทศอายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นอาชีพช่างซ่อมรถ
ส่วนเจ้าฟูฟูเนี่ยก็ชื่อคล้องกับคุณชายันก็คือชายศนามสกุลสุขเทศนะคะ
ภายในงานศพเนี่ยมีบรรยากาศเหมือนกับพิธีของศพคนจริงทุกอย่างเห็นไหม
มีจัดซุ้มดอกไม้วางรูปหน้าโรงศพแล้วก็มีการสวดมาติกาบังสุกุล
ตั้งสวดพระพิธรรมศพเนี่ยสามวันสามคืนตั้งแต่วันที่สามเรื่อยไปจนถึงวันที่ห้าเมษายน
แล้วก็วันสุดท้ายก่อนที่จะมีพิธีเผาในวันนี้คือวันที่หกเมษายนนะคะ
กรยานีเจ้าของเจ้าฟูฟูบอกว่าที่มีการจัดงานศพให้ฟูฟูเหมือนแบบคน
เพราะคิดว่าฟูฟูเนี่ยเหมือนลูกคนหนึ่งจริงแล้วก็ตั้งชื่อด้วยเด็กชายชายศสุขเทศ
กินก็กินด้วยกันนอนก็นอนด้วยกันอยู่กันแบบนี้มันต่างกับคนตรงที่ว่าไม่ได้ไปโรงเรียน
แล้วก็พูดไม่ได้ก็เท่านั้นนะคะก่อนที่เจ้าฟูฟูจะตายเนี่ย
มันป่วยเป็นโรคตับเป็นมาหลายปีแล้วและรักษามาตลอดจนอาการหนักขึ้น
ก่อนที่ฟูฟูจะตายเนี่ยพี่กรยานีแกก็กระซิบบอกว่า
ถ้าเจ็บหรือทรมานก็อย่าฝืนนะหลับให้สบาย
กับแม่จะอยู่กับหนูตลอดไปไม่ต้องห่วงนะคะ
พี่กรยานีบอกว่าหลังจากที่เผาศพเสร็จแล้ว
ก็จะนำกระดูกของเจ้าฟูฟูไปลอยอังคารที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะ
ส่วนที่เหลือก็จะเก็บไว้ที่บ้านเพื่อทำบุญให้เจ้าฟูฟูทุกปีนะคะ
คนรักหมาเนี่ยรักรักเหมือนลูกนะ
แม่ผมเนี่ยเอาน้องหมาไปนอนได้ทุกวัน ผูกพัน ผูกพันไง